ช่วงนี้มาดูผลงานของบิ๊กโจ๊กกันหน่อยนะคะ
มีผลงานใหญ่อีกแล้วชาวบุรีรำเนี่ยเขายิ้มออกเขาดีใจกันเลย
เพราะว่าเขาถูกเป็นคณะกรรมการสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์การเกษตรสตึกค่ะ
เบี้ยวเงินแล้วจำนวนผู้เสียหายก็เยอะจำนวนเงินเนี่ยกว่าร้อยล้านบาทนะคะ
ในที่สุดตำรวจก็จับตัวได้อันนี้ก็ต้องชื่นชมการทำงานของตำรวจแล้วค่ะ
เห็นไหมทำป้ายไวนิวมาขอบคุณบิ๊กโจ๊กเลย
เป็นชาวบ้านจากหลากหลายอำเภอในจังหวัดบุรีรำนะคะเป็นพันคนเลย
ที่เขาได้รับความเสียหายจากการถูกคณะกรรมการสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์การเกษตรสตึก
เบี้ยวเงินสินใหม่ทดแทนหรือว่าค่าจัดการศพให้แก่ทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิต
รายหนึ่งเนี่ยตกประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดนเบี้ยวมานานกว่า สาม ปี
สมาชิกที่ได้รับผลกระทบเนี่ยกว่า สามพันห้าร้อย ราย รวมความเสียหายแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ
ทุกคนเนี่ยดูสิทั้งดีใจทั้งให้ดอกไม้ทั้งชื่นชมขอบคุณให้กับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าบิ๊กโจ๊กที่ลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ให้
มีการจับตัวกรรมการสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์มาเก้าคนตามหมายจับสารจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ซึ่งข้อหานักเลยทีเดียวร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกันยักยอกทรัพย์
ร่วมกันดำเนินกิจการชาปนกิจสงเคราะห์โดยไม่ได้จดทะเบียนเป็นสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์
หรือขึ้นทะเบียนชาปนกิจสงเคราะห์ร่วมกันดำเนินการชาปนกิจสงเคราะห์โดยฝ่าฝืนกฎหมาย
ตำรวจเนี่ยนะคะไปค้นอายัดทรัพย์สินของคณะกรรมการทั้งเก้าคนเนี่ย
มีรถยนต์ แปด คัน เงินสด แปดแสน บาท อาวุธปืน สอง กระบอก บ้านและที่ดินอีกมูลค่ากว่า สามสิบหก ล้านบาทค่ะ
โดยจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
และบิ๊กโจ๊กยังพยายามเจรจาให้ผู้ต้องหาเนี่ยคืนเงินให้กับผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดด้วย
เพราะถือเป็นการกระทำที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะ